วันนี้พาครอบครัวชาวประมงที่ประจวบคีรีขันธ์มาร้องเรียนที่กองปราบปรามเกี่ยวกับเรื่องของลูกสาวเขาเป็นผู้หญิงวัย สิบหก ปี ถูกเยาวถูกกลุ่มเยาวชนที่เป็นหลานของนักการเมืองท้องถิ่นพาไปรุมโทรมแล้วคดีมันเกิดตั้งแต่ สามสิบ พฤศจิกายนปี หกหนึ่ง ณ วันที่มา
กองปราบยังไม่ได้มีการเอาตัวน้องผู้เสียหายไปสอบปากคำเลย ยังไม่ได้มีการสอบปากคำทางฝั่งผู้เสียหายเลยครับณวันนี้ก็ยังไม่ได้สอบ แต่พอทราบว่าทางครอบครัวจะมาที่กองปราบก็โทรมาเมื่อวาน ขอว่าให้มาสอบปากคำวันพุธหรือว่าวันนี้ได้ไหมไม่ต้องมาที่กองปราบ พอไปแจ้งความเสร็จแล้วเนี่ย หมอเขาก็ส่งไปตรวจร่างกายนะแต่แต่คุณหมอผู้หญิงใน
ประจวบเนี่ย ท่านบอกว่าทำไมร้อยเวรไม่เก็บชุดที่น้องใส่ในวันเกิดเหตุไปตรวจพิสูจน์หลักฐานด้วย ปรากฏว่าทางร้อยเวรก็ไม่เอาไปตรวจให้ แต่ว่าทางหมอเนี่ยเขาให้คุณแม่ไปบอกให้ตำรวจเอาไปตรวจเขาก็ไม่ตรวจให้เขาเลยไม่ได้ซักเก็บมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วอยู่ในพื้นที่เนี่ยแหละครับ อายุเป็นกลุ่มเยาวชนเนี่ยนะครับ เป็นกลุ่มเยาวชน แล้วก็มีญาติเป็นนายกำนันท้องถิ่นในในพื้นที่
เพราะเราเหมือนกับไม่ได้ความยุติธรรมอะไรเลยอะ แล้วหนึ่งเรากลัวที่จะเสียลูกเราไปเพราะลูกเราพูดว่าถ้าไม่มีเขาอะแม่อยู่ได้ไหม

แม่ก็บอกว่าลูกต้องสู้นะลูกไม่ต้องอาย
คนที่กระทำเราคือต้องอาย
เขาก็ไม่เคยเรียกที่จะไปทำอะไรเลย
ไม่เคยเรียกเราไปนอกจากเราต้องไปหาเขาเองตลอด
พอไปเนี่ยเราไม่รู้อะไรเขาก็เอ็ดเรากลับมา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรายังคงเป็นลักษณะคดี
เหมือนกับเมื่อวานนี้ที่เราจัดรายการไปนะคะ
เมื่อวานเป็นคดีหนึ่งเกิดขึ้นที่อีกจังหวัดหนึ่งนะคะ
ข่มขืนโดยครูพระของตัวเอง

ซึ่งเรื่องนั้นถ้ามีลักษณะของการบิดพริ้วทางคดี
หรือว่าคดีช้าไม่มีความต่อเนื่อง

ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนายกเทศบาลพื้นที่เองนะคะ
หรือว่าตำรวจซึ่งเป็นโรงพักพื้นที่เอง
ยังไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากนัก
แม้ว่าแม้ว่าก่อนหน้านี้
คุณพ่อคุณแม่ของน้องผู้เสียหาย
จะรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้รับความยุติธรรม

แล้วก็เหมือนกับว่าลูกตัวเองถูกกล่าวหาว่าโกหก

ถ้ามีอะไรผิดปกติเดี๋ยวไทยรัฐช่วยนะคะ
มาที่อีกหนึ่งคดีเรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
นะคะคุณผู้ชม เกิดขึ้นกับเด็กผู้หญิงอายุสิบหกปีนะคะ
ถ้าเธอยังเรียนหนังสืออยู่เนี่ยก็คือจะขึ้นมปลายนะคะจะขึ้นมปลาย
แล้วแต่ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ปลายเดือนพฤศจิกายน
เหตุเกิดคือ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ
แต่ว่าในข่าวเนี่ยเราถ้าคุณผู้ชมได้อ่านแล้วผ่านตา
จะเห็นว่ามันเป็นต้นเดือนธันวาคม
คือต้นเดือนธันวาคมเนื่องจากว่าเธอไม่ได้บอกที่บ้านเธอ

เธอเลือกบอกคนที่ใกล้ชิดในรุ่นใกล้เคียงกับเธอก่อน
เพราะว่ากลัวกลัวว่าที่บ้านจะต่อว่าเอากลัวแม่จะว่านะคะ
แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องเล่าให้คนที่บ้านให้แม่ฟัง
มาเล่าอีกทีคือวันที่สองธันวาคม
แต่เอาล่ะถึงแม้ว่าจะบอกแม่วันที่สองธันวาคมแล้ว
ก็ได้ทำตามขั้นตอนนะคะไม่ว่าจะเป็นแจ้งความไปตรวจร่างกาย
แล้วก็เก็บหลักฐานเท่าที่เธอจะเก็บได้นะคะ

แต่ทีนี้ตั้งแต่วันนั้นคือสองธันวาคม
จนกระทั่งถึงณล่าสุดที่ทนายรณรงค์พาไปร้องกองปราบเนี่ย
ก็คือทางผู้เสียหายรู้สึกว่าเรื่องมันช้า
และไม่ทราบความคืบหน้าไปทวงถามแล้ว
ก็ดูจะไม่ได้ข้อมูลเพิ่มเติม
ทีนี้ก็เลยเกรงว่าตกลงคดีมันจะเป็นแบบไหน
เพราะว่าคนที่ถูกกล่าวหาว่านะคะถูกกล่าวหาว่าลงมือกับลูกสาวเนี่ย
ก็ยังอยู่ในพื้นที่ก็ยังไม่ได้รับโทษไม่ได้โดนอะไรทั้งสิ้น
วันนี้เราจะคุยทั้งสามท่านนะคะ
ก็คือทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
คุณแม่ของน้องผู้เสียหายแล้วก็อีกคนนึงคือคุณน้า
ซึ่งก็ใกล้ชิดเลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
ทั้งสามท่านในรายการสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คือที่เล่าแบบนี้เพราะว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ข่าว
มันไม่ใช่ข่าวใหญ่นะใช่ไหมข่าวมันค่อนข้างเงียบ

คือมีเห็นแต่น้อยมากแล้วที่ข่าวมันเงียบ
เพราะว่ามันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นมันเกิดนานแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้เนี่ยที่มาเป็นข่าวอีกครั้งเพราะว่ามาร้องกองปราบกับทนายรณรงค์
ใช่ไหมคะทนายเอกรับรับเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
คือเขาก็ส่งอินบล็อกเข้ามาให้ช่วงปีใหม่

อ่า ค่ะ พอหลังปีใหม่เราก็เลยเอามาเดินเรื่องเลยไม่ให้ มันช้า
ได้สอบเบื้องต้นแล้วตรงไหนที่รู้สึกว่าเป็นปัญหา
ถ้านับตั้งแต่วันที่เขาไปแจ้งความสองธันวาคมปีที่แล้ว
ปัญหาคือทำไมคุณยังไม่เอาตัวผู้ผู้เสียหายไปสอบปากคำกับสหวิชาชีพ
เพื่อเอาตัวกลุ่มเยาวชนกลุ่มนั้นไปฝากขังกับสถานพินิษฐ์
นี่แหละปัญหาของผมผมไม่ได้ต้องการอะไรมาก
ผมต้องการแค่นี้ทำให้เขาหรือยัง
พอเราถามว่าทำไมไม่ทำอ๋อยังไม่ได้สอบปากคำ
พอเราตรวจไปปรากฏว่าเสื้อผ้าที่ใส่วันที่เกิดเหตุ
ไม่ได้เอาไปตรวจขณะที่หมอที่ตรวจร่างกายน้อง
เขายังเป็นห่วงเลยนะว่าต้องให้ตำรวจเอาไปตรวจด้วยนะ
แม่ก็หิ้วกลับไปโรงพักก็ไม่เอาไปตรวจให้เขา

ผมเนี่ยก่อนจะมาเนี่ยให้ไปขอบันทึกประจำวันปรากฏไม่ได้
ไม่ได้แล้วเราก็ไม่มีอะไรสิถ้าอย่างนั้น
งั้นแม่เขาไม่ให้ก็ไม่เป็นไรมากองปราบแล้วกัน

เมื่อวันนี้ ตำรวจร้อยเวรเนี่ยเอาบันทึกประจำวันมาให้ที่บ้านแล้ว
คุณพามาร้องกองปราบ ตำรวจพื้นที่เอาบันทึกประจำวัน ครับ
ที่เคยขอแล้วไม่ได้ มาให้ที่บ้านที่ประจวบ ครับ ครับ

ก็ แม่เขาไปทวงตั้งแต่ก่อนมากองปราบ

คุณแม่หรือคุณน้าโทรไปโทรกลับไปไหม

เพราะว่ามาร้องเรื่องนี้ที่กองปราบใช่ไหมคะ

เขาก็ยังถ่ายรูปกับพี่สาวไว้เลย เอาแล้ว
แล้วตำรวจท่านบอกไหมคะว่าทำไมท่านถึงมาวันนี้อะ
ไม่ทราบค่ะพี่สาวไม่ได้เล่าให้ฟัง
ท่านท่านตำรวจที่พื้นที่เขารู้ก่อนไหมว่าวันนี้เรามากองปราบ

รู้ตั้งแต่เห็นเห็นข่าวผมว่าผมจะพามา
ก็บอกว่าไม่ต้องมาหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือเมื่อลืนสอบปากคำให้
รู้อยู่แล้วว่าจะมากองปราบใช่ไหม
แต่ตอนที่เขารู้เนี่ยครอบครัวอยู่กรุงเทพแล้ว
อ่าแล้ว แล้วทนายเอกได้คุยกับทางตำรวจพื้นที่เหรอ
ก็คุยกับผมเป็นคนนัดเองเนี่ยว่าเป็นวันพุธกันแล้วกัน
คุยแล้วเขาบอกว่าอะไรไม่ต้องไปกองปราบ
แต่ประโยคนี้ผมไม่ได้คุยกับผมไง ถ้าคุยกับทางนี้คือเขาโทรมาหลายรอบ อ่าอ่า อื
นัดวันผมอยู่ด้วยแต่ที่ไม่ได้นัดวันเนี่ยเขารับสายของเขาเอง

แล้วทางตำรวจพื้นที่เล่าให้ทนายเอกหรือว่าทีมทนายเอกฟังไหมคะ
ว่าเรื่องไปถึงไหนแล้วคดี

ไม่ได้เล่าเพราะว่าเพราะว่าถ้าไม่สอบปากคำผู้เสียหาย

คือคุณไม่สอบปากคำผู้เสียหายคุณจะรู้ได้ไงว่ามีใครกระทำยังไงบ้าง
หลักฐานหลักฐานในคดีมีอะไรบ้าง
แม่เขาติดใจเรื่องกล้องวงจรปิดในพื้นที่ที่เกิดเหตุ
เขาพยายามร้องขอให้ตำรวจไปเก็บภาพวงจรปิดไปดูที่เกิดเหตุ
ซึ่งไม่รู้ว่าไปให้หรือเปล่าแต่เขาบอกว่าไม่เคยเห็นว่าไป

อันนี้คือกล้องวงจรปิด แล้วที่แม่ถือเนี่ยคือเสื้อผ้า

เสื้อผ้าของลูกสาวในวันที่

ที่โดนกระทำทำไมเสื้อผ้ายังอยู่ที่แม่
ทำไม อะจ๊ะ ก็ เขาไม่เรียก ตำรวจเขาไม่ ได้เรียก อะไร เขา ไม่เรียกอะไรเลยไม่ให้ได้

ตอนนี้หมอเขาโทรมาว่าแม่เก็บเสื้อผ้าชุดนั้นไว้นะ
ถ้าตำรวจเขาไม่เรียกไปแม่ต้องเก็บเพราะแม่ไม่มีรักฐานอะไร

ไม่ได้ซักนะใช่ไหมคะคุณน้าไม่ได้ซักนะ

คุณหมอที่เตือนเนี่ยคือคุณหมอที่ตรวจร่างกายให้น้อง

คุณหมอโทรมาเตือนแม่เรื่องให้เก็บเสื้อผ้าไว้เนี่ยโทรมาวันไหน

วันตอนที่เขานัดน้องไปคนที่สอง

รอบเดียวแล้วก็ไปดูสภาพจิตใจ

เขาโทรว่าแม่ยาเยอะอะไรในบ้านแม่เก็บนะหมองน้องจิตใจไม่ค่อยดีนะ
พูดจาไม่แบบเหมือนนั่นตัวเองอะ

ใช่แล้วก็ทำแม่แม่เอาเสื้อผ้าไปให้เขาหรือยังเพราะแม่เขาเรียกเลย
เราก็บอกว่าแม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะมองตรงนี้แม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยทั้งหมด
เก็บเสื้อผ้าถ้าเขาไม่เก็บเสื้อผ้าชุดนั้นนะเผื่อเราไม่มีรักฐานอะไรก็เก็บมาทุกวันนี้
แล้วตอนที่แม่ได้คุยกับคุณหมอเนี่ย คุณหมอได้บอกไหมว่าตรวจสภาพร่างกาย
เราพบว่าตกลงมันชัดเจนอะไรยังไงบ้างคะ
ไม่ได้บอกก็เพียงแต่เรื่องจิตใจให้แม่รู้
แล้วก็แม่จะส่งไปที่หัวหินนะ
นี่น้องเขาไม่ไปว่าเราเลยขอดูแลเองก็
คือที่ส่งไปที่หัวหินมันเป็นสถานแบบเหมือนกับแบบ
ฟื้นฟูสภาพจิตใจใช่ไหมความหมายคืออย่างนั้นใช่ไหมคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่าน้องขออยู่กับแม่ไม่อยากไปที่นั่นคุณน้า

ก็อยู่ด้วย กันก็คุกคีกันช่วยกันเลี้ยงกัน
ดูหลาน ความรู้สึกอารมณ์หรือว่าสภาพจิตใจเขาเปลี่ยนไปไหมคะ

เหมือนกับเขาเป็นเด็กบางทีก็เป็นเด็กที่ล่าเริงนะ
แต่นี่เขาแบบเฉยอยู่แต่ในบ้านอย่างนี้
คุณแม่สังเกตเห็นยังไงบ้างคะ
ก็เขาเป็นเด็กล่าเริงตอนนี้เขาเงียบขึ้น
แล้วมียางเข้ามาถามแล้วว่า
แม่ถ้าไม่มีลูกแม่อยู่คนเดียวได้ไหม
เราก็ใจไม่ดีแล้วคนเป็นแม่นะก็ใจไม่ดี
ลูกต้องต่อสู้นะจะไปท้อถอยไม่ต้องไปยอมแพ้
คนที่อายคือเขาไม่ใช่ลูก
พี่น้องเขาก็ช่วยกันบอกนะปลอบใจ
วันนี้เพื่อนเขาก็โทรมาปลอบใจว่าให้ต้องสู้นะ
สู้ถึงที่สุดไม่ต้องอายใคร

เป็นลูกคนเล็กอายุสิบหกเนอะนะคะ
ฉันขอเล่าย้อนกลับไปคือที่ถามล่าสุดเพราะว่า
คือมากองปราบเนี่ยในส่วนของงานกองปราบยังไม่ได้ทำอะไรหรอก

ใช่ไหมคะแต่ที่ที่คืบหน้าคือพอมากองปราบ
ตำรวจพื้นที่เอาบันทึกประจำวันมาให้ที่บ้าน

ถ่ายไม่เป็นฮะชาวบ้าน อืมคุณแม่ คุณน้า

คือเหตุการณ์เกิดขึ้นสามสิบพฤศจิกายน ค่ะ

เรื่องเกิดได้ยังไงคุณแม่เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็หัวค่ำเพื่อนเข้ามาว่าแม่ไปกินหมูกระทะนะ

เขาก็ไปกับเพื่อนกระเทยมั่งอะไรมั่ง

แต่ว่ากลุ่มนี้กลุ่มที่ว่าพวกนี้
เหมือนกับว่าเขาก็นั่งกินเหล้ากินเบียร์แหละอยู่ใกล้

ใช่แต่เขาก็คุยกันนั่นแหละ

แต่เนี่ยพวกเพื่อนเขาก็ทยอยกลับ
แล้วแต่นี้พอทยอยกลับแต่นี้
เพราะว่าเด็กจะต้องไปเข้าค่าย

ทีนี้ เขาไม่คิดอะไรเพราะว่าเพื่อนเพื่อนกันทั้งนั้นไง

คือตอนที่เพื่อนมาตามตอนนั้นยังหัวค่ำอยู่ใช่ไหมคะ

หัวค่ำของวันที่สามสิบพฤศจิกายน

คือถ้าตามข่าวก็จะมีทั้งเพื่อนผู้ชาย
มีทั้งเพื่อนผู้หญิงมีเพื่อนสาวประเภทสองคือหลายคนสักสิบคนถึงไหมแม่
สิบกว่า สิบกว่าคน เพราะนานๆเขาจะเจอกันไง โอ้สิบกว่าสิบกว่า

ทีนี้พอเพื่อนมาตามแล้วเนี่ยนะคะออกไปตั้งแต่หัวค่ำ

ออกไปเนี่ยร้านที่ไปกินอะไกลบ้านมากไหมคะ
มันไม่ใช่เป็นร้านเป็นหาดทะเล
มันเป็นหน้าหาดแต่ว่ามันมีของขายเยอะมากมีทุกอย่าง
แล้วเหมือนกับว่าเราไปนั่งที่ ทะเลประจวบอะเนอะ
เราก็ไปนั่งที่ร้านเราก็สั่งเขาจะยกไป
ไกลจากบ้านแม่ไหมคะ ประมาณสักกิโลฟ้านะ
กิโลกว่าเขาเขาขี่มอเตอร์ไซค์กันไปหรือเขาเดินกันไปหรือยังไง

อยู่ห่างบ้านประมาณสักกิโลได้เนอะนะคะ
ซึ่งตรงนั้นเป็นที่ชุมชนใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ

คือที่ที่เขาไปเนี่ยเป็นที่ชุมชน นะคะ ค่ะ
ห่างจากบ้านประมาณกิโลนิดนะคะไปกับเพื่อนสิบกว่าคน
มีทั้งผู้หญิงผู้ชายเพื่อนสาวประเภทสองมีหมดนะคะ
ตรงที่ไปนั่งกินคือริมชายหาด
แล้วที่เมื่อสักครู่นี้คุณน้าเล่าเนี่ยคือ
โต๊ะของโต๊ะข้างข้างเนี่ย
ก็คือโต๊ะของคนที่ก่อเหตุกับเขาเหรอคะ

เป็นเพื่อนเรียนมาด้วยกันหรือเป็นเพื่อนแถวบ้านหรือ
ซึ่งอีกโต๊ะหนึ่งที่ว่านี้โต๊ะผู้ที่ถูกกล่าวหาตอนนี้เนี่ย

แม่ก็ไม่รู้นะเพราะลูกไม่ได้บอก
แม่ไม่รู้ลูกไม่ได้บอกว่ากี่คน
แม่ว่าน้องจำได้ไหมจำหน้าได้ทุกคน

เอางี้คุณแม่บางอย่างนะคะถ้าถามแล้วรู้สึกไม่สบายใจที่จะตอบ

คือน้องไม่ได้บอกว่ามีเพื่อนผู้ชายโต๊ะข้างกี่คน
แต่ที่รู้คือเขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เรียน

ไปกินไปดื่มมีแอลกอฮอล์ด้วยใช่ไหม
ผู้ชายมีแต่ลูกไม่กินเหล้า
แต่ว่าโต๊ะน้องก็มีมีเพื่อนผู้ชายด้วยไม่ใช่เหรอ
เขาไม่กินเหล้ากันเขากินหมูกระทะ กินหมูกระทะ อะ
โต๊ะนี้ไม่กินเลยโต๊ะนี้ไม่ไม่ดื่มแอลกอฮอลเลย
แต่โต๊ะข้างน่ะดื่มแน่ อ่าไม่รู้มากี่คน ใช่

จากประมาณสักสองทุ่มช่วงหัวค่ำที่ว่า
กว่ามันจะไปถึงตีสี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ

เพราะว่าปกติที่ชายหาดแต่ถ้าสี่ทุ่มหรือห้าทุ่มอะไรเนี่ย
ตำรวจจะไปไล่แล้วเพราะเด็กอายุน้อย

ตอนนี้พวกสามคนเขาก็เอากุญแจรถไป
ตอนนี้พอกุญแจรถไปเพราะปกติเจอกันเขาก็จะแยกกันอย่างเงี้ย

ตอนนี้พอไปเขาก็เด็กเขาก็จะกลับบ้าน
เขาก็บอกว่าเอากุญแจรถมา
แต่นี่สามพวกนั้นบอกว่า
กุญแจตกหายหน้าห้องน้ำหาไม่เจอ
ให้เด็กไปหาให้น้องเขาไปหา
เขาก็พ่วงกันไปนะ ไปหา
นี่พอน้องเข้าไปในห้องน้ำ

ถามน้องนะว่าเป็นเพื่อนกันจะทำอย่างนี้ได้ยังไง

น้องก็ต่อสู้กับเขา
ก็ฟาดฟาดฟาดน้องไปที่โถส้วม

คุณแม่ไม่เป็นไรไม่ต้องเล่ารายละเอียดได้นะคะ
ก็คือก่อเหตุในในห้องน้ำนะคะ
ทีนี้ที่คุณน้าเล่าเมื่อสักครู่นี้
คือเด็กตอนแรกเด็กหยอกล้อกันก่อน

เอากุญแจรถเพื่อน ไป ถ้าเจอ กันเขาก็จะ หยอกล้อ กันอย่างนี้ตลอดหยอกล้อกันประจำ
จุดที่เกิดเหตุที่เขาไปนั่งกินเนี่ยนะคะ
จุดที่เกิดเหตุจริงคือห้องน้ำสาธารณะตรงนั้น
ซึ่งจากจุดที่เขานั่งไปห้องน้ำสาธารณะนี่มันไกลกันแค่ไหน
ไกลนะ ก็ไกลเหมือนกัน
แต่ไม่ไม่ถึงโลแน่ ประมาณครึ่งไม่ถึงครึ่งโลนะ
ถึงครึ่งโลคือเดินไปถึง
คำถามคือตอนนั้นตอนนั้นเนี่ยคือมันประมาณตีสี่แล้วเหรอคะ
คนคนเป็นไงพลุกพลาดไหมน้องเล่าให้ฟังไหมคะ
ไม่มีคนหรอกตอนตีสี่เขาก็ไม่มีใครนั่งแล้ว
เพราะที่คุณน้าบอกสี่ห้าทุ่มตำรวจไล่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ไหมคะเพราะมีเด็กอายุน้อยนะคะ ทีนี้ตอนประมาณสักสี่ห้าทุ่มแล้วข้ามมาตีสองตีสามตีสี่เนี่ยมันมันมันมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมทำไมกล้าทำแบบนี้เป็นเพื่อนกันทำไมยังอยู่ข้างนอกแล้วเพื่อนไปไหนหมดไปกันเป็นสิบสิบคนนะคะ
เพื่อนทยอยกลับกันหมดแล้วไงเพราะเขาต้องไปเข้าค่าย
แล้วเหลืออยู่กี่คนน้องเล่าให้ฟังไหมคะณตอนเวลาเกิดเหตุเหลืออยู่กี่คน จำได้ไหมคะคุณแม่
ไม่ได้ ไม่ได้ น้องน้องบอกไหม น้องบอกเหลือพี่เมย์พี่เมย์ก็ขอกลับไปก่อนก็เหลือพวกเขาหลายคน
เขาก็ไม่คิดว่าเออกลับไปเถอะไม่มีอะไรหรอกเขาก็ เพื่อนกันทั้งนั้นไม่มีใคร เพื่อนกันทั้งนั้น เพื่อนกัน อ่า
เรียนมาด้วยกันเพื่อนกันทั้งนั้นวันนี้ มีผู้หญิงอยู่เป็นเพื่อนกันบ้างไหมคะ?
ไม่มีทีแรกมีมี แล้วก็มี อ่ามีอ่ามีบ้างใช่ไหมมีบ้างคืออย่างนี้ค่ะ
เนื่องจากในในส่วนของข่าวรายละเอียดอาจจะอาจจะจำกัดหน่อยนะคะก็เลยถามละเอียด
เพราะฉะนั้นคือณตอนเกิดเหตุเนี่ยถ้าถามว่ามีเพื่อนผู้หญิงอยู่ด้วยไหม มี มีไหม
ไม่มีตอนเกิดเหตุอะ มีเพื่อนผู้ชาย แล้วก็มีผู้ชายรุ่นน้อง ไม่มี เพื่อนผู้ชาย มีเพื่อนผู้ชาย
แล้วเพื่อนที่เป็นสาวประเภทสองมีอยู่ไหม เขากลับไปหมดแล้วเขาต้องไปเข้าค่าย อ่า
แล้วเพื่อนที่บอกว่าเป็นเพื่อนผู้ชายเป็นรุ่นน้องผู้ชายเนี่ยสนิทไหม
เขาเคยมาชอบ เขาเคยเขาชอบน้อง น้อง แต่เขาเป็นรุ่นน้อง คนรุ่นน้อง อ่า ชอบน้องคนนี้ อ่า
คือคนที่มาชอบถูกไหม อ่า ใช่

ใช่ แต่คนที่ว่านี้ที่บอกมาชอบน้องเนี่ยไม่ไม่ได้ร่วมลงมือนะ

เท่าที่ฟังอยู่ประมาณสักสี่ห้าคนเองนะคะเนี่ยใช่ไหม
มือนกับว่าเวลาไปหากุญแจน้องเขาขี่รถและผู้ต้องหาไปสองคน
แล้วน้องคนที่ชอบกับอีกคนนึงอยู่ที่ที่กิน เหล้า อ่า ที่กินข้าว
พอเขาเห็นว่า ไปกันนะนี่เขาก็เห็นน้องผู้ชายที่ชอบอะ
เขาเห็นคนนี้ วิ่งไป วิ่งไปที่เกิดเหตุ เขาก็สงสัยค่ะ
เขาก็เลยวิ่งตามแต่วิ่งไม่ทัน วิ่งไม่ทัน
ที่ คนที่ก่อเหตุมีทั้งหมดกี่คนคะถ้าตามข่าวมัน
สาม อ่า สามสามคน เหมือนกับว่าพอว่า คนที่สามเนี่ยวิ่งไปแล้วคนที่ชอบน้องอะวิ่งไปช่วย
ช่วยไม่ทันเคาะประตูอะไรก็แล้วก็ช่วยน้องเขาไม่ได้
คือถ้าฟังแบบนี้เนี่ยนะคะคนกระทำมันมีสาม แล้วคนที่เป็นเพื่อนน้องนะคะ ใช่ค่ะ
ที่ไม่ได้ร่วมด้วยแล้วจะช่วยด้วยเนี่ยน่าจะมีสองคน
คนหนึ่งคือคนที่มาชอบน้องแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นรุ่นน้อง

ใช่ที่ไปช่วยมือไม้แตกหมดเลยที่เขางัดประตูมือโดนประ
เดี๋ยวสรุปว่าคนก่อเหตุมีสามแล้วก็ตัวน้องคือลูกคุณแม่
แล้วก็มีน้องผู้ชายอีกคนนึงช่วยน้อง
ที่มาชอบพอใช่ไหมคะ

เหตุเกิดในห้องน้ำซึ่งห้องน้ำตรงนั้น
ในพื้นที่ตรงนั้นเขามีพนักงานรักษาความปลอดภัย
ยังมีแม่ค้าขายโต้รุ่งอะไรอยู่ไหมคะ
ไม่มีตรงนั้นเขาจะไม่มีแม่ค้าตรงนั้นน่ะ

มันมีห้องน้ำแล้วก็เป็นร้านนั่งกินด้วยอะไรอย่างนี้

มีร้านเป็นร้านแบบออนไลน์
ลานกว้าง ที่ก็เทปูนลานกว้างนะ

ลานกว้างแล้วกล้องที่เราเห็นก็คือติดตามเสาแบบนี้ใช่ไหม

เพราะฉะนั้นเท่าที่แม่และคุณน้าแล้วก็คนที่บ้านไปดู

เห็นแล้วก็ติดข้างห้องน้ำอีกอะไรอีก

เขาใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำนานไหม
เพราะเห็นว่ามันมีคนวิ่งตามไป
น้องผู้ชายที่ที่จะไปช่วยก็วิ่งตามไปอีกเนี่ย

คนที่วิ่งไป คนที่วิ่งไปคนแรกอะ
คือผู้ต้องหาไปช่วยร่วมกันทำ อ่า

คือดื่มนะดื่มแน่ตั้งแต่ใช่ไหมที่เล่าแต่

คนละที่ อยู่คนละที่เลย ละที่
แต่พื้นที่เดียวกันแต่อยู่คนละที่ละที่ละที่

คือลักษณะของการก่อเหตุทีนี้ถ้าคุณแม่บอก
ภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้คือสิ่งที่จะใช้ได้แน่

อันนี้ยังไม่รวมผลตรวจร่างกายกับชุดนอนนะคะ

แต่กล้องวงจรปิดน่าจะน่าจะได้อยู่แล้ว

คุณผู้ชมคะในข่าวบางข่าว
อาจจะบอกว่ามีแฟนของน้องไปด้วย

มาชอบน้องลูกสาวแม่ใช่ไหม

เขาก็ยังอยู่ในพื้นที่แถวบ้านเขา
ซึ่งเอาจริงแล้วมันได้เจอหน้ากันบ้างไหมคุณแม่

เขาก็ผ่านบ้านเหมือนเขาเย้ยพวกเราอยู่ตอนนี้

ต้องให้พี่สาวไปส่งจากที่เขาไปคนเดียวเดี๋ยวนี้เขาไปไม่ได้แล้ว
คุณผู้ชมคะที่คุณแม่บอกน้องไปทำงานคือน้องเนี่ยคุณแม่ให้หยุดเรียนไว้ก่อน

ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะแต่ว่าหยุดเรียนไว้ก่อนนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ก็เลยทำงานช่วยที่บ้านใช่ไหมคะ
ทีนี้ทนายรณรงค์ คือณตอนนี้ทนายรณรงค์รู้ว่ามีอะไรที่เป็นหลักฐาน
หรือว่าใช้บุคคลเป็นพยานในคดีบ้าง
คือตัวตัวผู้เสียหายยืนยันได้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่ดีที่สุดแล้วครับ
ผลตรวจร่างกายไปตรวจอยู่แล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
น้องเนี่ยพอเกิดเหตุเสร็จแล้วกลับมาบ้านยังไม่ได้บอกคุณแม่

เพราะตามข่าวคือมาทราบกันวันที่สอง

น้องไปบอกใครก่อนไปปรึกษาใครก่อนคะ
เพื่อนที่เขามาอาศัยที่บ้านผู้หญิง
คุยกับเพื่อน แล้วยังไงต่อ ใช่
เพื่อนเขาก็ไปบอกพี่สาวเขาอีกทีนึง
แล้วน้องบอกอย่าบอกแม่นะแม่กำลังเครียดเรื่องพี่อยู่

เขาก็เลยไม่บอกจนว่าเรามาสังเกตวันที่สอง

ก็เลยถามลูกพอบอกแม่แม่รับได้หมด
เรื่องลูกแม่รับได้หมดเขาก็เลยร้องไห้เขาก็บอก
พอบอกเสร็จก็จุงลูกออกขึ้นมาจากเตียง
เดินไปหาพี่สาวของคนนี้
เดินไปหา อืม พี่สาว

แต่ก็ขี่รถเครื่องกันไปสองคนแม่ลูก
พอน้องบอกว่าเป็นใครเนี่ยที่บ้านนึกออกเลยไหม
ว่า คือชื่อนี้หน้าตาแบบนี้เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก
คือนึกออกเลยไหม คะ ไม่ได้ใกล้ชิดกัน ขนาดนั้นนะ อะ ไม่รู้ ทีแรกไม่รู้ ใช่ ไม่รู้ ใช่

พอรู้ว่าเอาไปแจ้งความอ๋อลูกคนนั้นลูกคนนี้นี่เอง
คือเพื่อนบ้านสนิทกันแต่ลูกน่ะเราไม่รู้
ทางบ้านรู้จักกันไหมคะ รู้จัก รู้จักกันสนิทกัน
เขาก็คนจนเหมือนเราทำกินเหมือนเราอย่างนี้
ก็เคยคุยเคยเห็นหน้ากัน ใช่เขาก็มาขอร้องเราก็
เราได้คุยกันไหมคุยแม่พ่อแม่ได้คุยกันได้คุย
ว่ายังไงว่า เขายอม คุยอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
เขายอมรับไหมว่าลูกไปบอกเขาว่าทำ
เขาก็ยอมรับว่าลูกทำลูกก็เขาบอก
ยอมรับหมดลูกเขายอมรับว่าเขาหมด ว่าได้ทำน้อง
เขาก็เอ็ดลูกเขาจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไงอะไรอย่างนี้
เขาก็สอนลูกเขานะเขาก็ตีลูกเขา
คุณแม่ได้คุยกับครอบครัวของเด็กทั้งสามคนไหมคะ ใช่ค่ะ
แล้วครอบครัวของเด็กทั้งสามคนบอกบอกตรงกันไหมว่าลูกเขาทำ

ใช่แต่แต่อีกครอบครัวนึงลูกชายเขาไม่ยอมรับ
อีกครอบครัวนึงอะ ยอมรับสองไม่ยอมรับ
แต่อันนี้คือการคุยกันระหว่างพ่อแม่กับพ่อแม่

ตอนที่คุยกันเด็กผู้ชายมาอยู่ด้วยในวงสนทนามีบ้างไหมคะ คนเดียว
มาคนเดียวที่ว่าคนที่ไม่ยอมรับมาด่าน้องประจาน
แต่นี่เพื่อนกับน้องก็ว่าไม่ทำได้ยังไง
ในเมื่อทำเขาคนสุดท้าย

เขาก็บอกว่าไม่ทำได้ไงล่ะพูดพูดหยาบออกไปได้ไหม ไม่ได้

เพื่อนสองคนก็ยืนยันว่าคนนี้ทำแต่คนนี้ไม่ยอมรับ

ไปแจ้งความแล้วตำรวจท่านสอบอะไรยังไงเก็บอะไรยังไงไปบ้างเท่าที่เราทราบ
ไม่ได้เก็บอะไรก็เราเล่าให้ฟังแค่นี้เองที่เราไปแจ้งความแค่นั้น
น้องลูกสาวแม่เนี่ยยังไม่ได้เคยไปให้การกับตำรวจเลย

เคยเรียกไปคนวันที่แปดแค่นั้นล่ะ

ทางนู้นเข้ามาเคลียร์กับเรายังไงอะไรยังไงแค่นั้นเอง เออ

เขาให้ทางผู้ต้องหามาเคลียร์กับเรา
ว่าจะพูดนั่นน่ะน้องคนเขียพูดไปมาก

ว่าเหมือนกับว่าจะให้เรายอมฟาร์ม

คนใหญ่รู้จักกันนะคนดีๆกันนะ
แค่เด็กมันทำเราก็เลยอะ เรายอม
เขาก็ให้เราอะเรียกเท่าไรเราก็บอกว่า

ห้าหมื่น ห้าหมื่นคนละห้าหมื่นเขา
ตอนนี้เขาบอกเขาไม่มีตังค์เขาขอสามคนให้ห้าหมื่นได้ไหม

เพราะว่าเขาต้องออกให้เด็กคนนี้ด้วยเนี่ยเด็กคนที่ไม่ยอมรับ
อันนี้คือคุยกันหลายครั้งไหมคะถึงมาเกิดเรื่องว่ามีไกล่เกลี่ย
แล้วก็เสนอเงินห้าหมื่นคุยกันหลายครั้งไหมคะ?
ก็คือตอนที่ไปคุยแล้วก็บอกว่าอ้าวลูกชายเขาทำใช่ไหมแล้วอีกคนอ่า
เขาไม่ยอมรับแต่ว่าเนี่ยพอเคลียร์กันเขาเสนอเงินให้ใช่ไหม
กันได้แล้วตำรวจเรียก ตำรวจเขาก็นัดวันที่ยี่สิบแปด วันที่แปด ไม่ใช่คณะเรียกเจ๊ไปก่อนวันที่แปด เขาว่าเอาทางนู้นเคลียร์กันได้ยังไง
ว่าเขาเคลียร์กันแล้วนะเสร็จแล้วก็เราว่าเนี่ย

การเป็นหนี้เราคนจนเราจะรู้ว่าเป็นยังไง
แล้วเด็กมันทำกันพ่อแม่ไม่ได้รับรู้อะไร

ว่าห้าหมื่นค่าสำนวนยังไม่พอเลย

ค่าสำนวนยังไม่พอเลยห้าหมื่น

เขาบอกว่าห้าหมื่นคือห้าหมื่นยังไม่พอที่จะปิดสำนวน

แล้วคุณให้เขาไปเคลียร์กับพวกฉันทำไม

เขาว่าเราว่าหักหน้าเขาที่เรียกห้าม

เขาก็พูดมาครับไม่น่าจะช่วยเหลือ

เขาไม่เคยที่จะให้
ไม่เคยที่มา ใช่ ไม่เคยให้เจอหน้ากัน อ่า
ตำรวจบอกค่าสำนวนยังไม่พอเลยห้าหมื่น

แล้วเขาว่ายังไงต่อนะ แล้วหนูก็บอกนะเออ
แล้วทำไมพี่ให้เขาไปเคลียร์กับพวกฉันทำไม

เราก็รู้ว่าคนจนเราเคยเป็นจนมาก่อน

ว่าอะไรว่าตำรวจบอกให้แม่ไปเคลียร์กันเองเหรอ?

เขาให้ไฟนู้นมาเคลียร์กับเรา

เดียวนั่นแหละ
ตอนที่คุยกับตำรวจกับตอนที่นั่งเคลียร์กัน
สี่ครอบครัวเนี่ยอันไหนเกิดขึ้นก่อนคะ

เคลียร์กันก่อนแล้วไปบอกตำรวจหรือว่าไปบอกตำรวจ
เคลียร์ประมาณวันที่หกหรือที่เจ็ดเนี่ย
แล้ววันที่แปดตำรวจเรียกเรียกไปถามว่า เรียกไปกันหมด

ใช่แต่เราเข้าไปคนเดียวก่อนของเขาเข้าไปชุดหลัง

คือจริงคดีลักษณะแบบนี้มันยอมความไม่ได้ใช่ไหม
คือในความผิดฐานร่วมกันรุมโทรมเนี่ยเป็นความผิดอุกฉก

คือต่อให้มีการมีการชดเชย
ต่อให้มีการเยียวยา จ่ายเงินหรืออะไรไม่เกี่ยว

ถูกต้องในส่วนของคดีอาญาก็ต้องดำเนินการไปตามขั้นตอนทางกฎหมาย

ซึ่งหน้าที่ของการให้ให้ผู้เสียหายกับผู้ต้องหาเคลียร์กันเนี่ย
คือเขาเขาคุยกันเองหรือต้องมีตำรวจเป็นคนกลาง
อันนี้คือแล้วแต่ว่าเขาจะขอให้ทางเจ้าหน้าที่ช่วยไกล่เกลี่ยให้หรือเปล่า
แต่ต้องบอกอย่างหนึ่งว่ามันคือค่าเสียหายส่วนแพ่ง
มันไม่ได้ทำให้คดีอาญาที่เป็นคดีร่วมกันลุมโทรมเนี่ย

เพียงแค่มันเป็นการบรรเทาความเสียหายแก่ผู้เสียหายเท่านั้นในทางกฎหมาย
คือต่อให้เขาไม่จ่ายคุณแม่ก็มีสิทธิ์จะไปยื่นร้องต่อสารได้อยู่แล้ว
แล้วสมมุตินะสมมุติตกลงกันได้จ่ายแล้วเนี่ยฟ้องแพ่งได้อีกไหม ถ้า
ถ้ามีการทำบันทึกข้อตกลงกันไว้ว่ายินยอมรับค่าเสียหายในส่วน นี้ อ๋อ
ก็คือต้องจบแค่นี้ส่วนอาญาก็เดินหน้ากันต่อไปอ่า
คุณแม่คืออันนี้ตัวเงินเนี่ยสมมุตินะสมมุติว่าเผอิญตกลงกันได้เนี่ย
แล้วถ้ามีการเซ็นหนังสือว่าไม่มีฟ้องแพ่งแล้วถือว่าจบแล้วอะไรอย่างนี้

ก็คือส่วนหนึ่งนะแต่ว่าเรื่องที่ลูกแม่ถูกกระทำแล้ว
คนลงมือจะต้องได้รับโทษอันนี้คนละเรื่องนะ
คนละเรื่องนะให้เข้าใจให้ตรงกัน
ทีนี้ค่าสำนวนแปลว่าอะไร?

ฉันไม่ได้ไร้เดียงสานะดิฉันไม่ได้ไร้เดียงสา
ฉันเข้าใจถูกใช่ไหมว่าอันนี้คือจะเรียกตังค์อะ

หรือว่ากำลังจะหมายความว่าค่าสำนวนคือว่าถ้าจบ
อันนี้เรียกค่าสำนวนนะป่ะเคลียร์กันจบอะอันนี้เอาไปเรื่องแพ่ง

คือตอนนี้เขาก็ต้องอธิบายเพราะว่าผมเองก็ติดใจเรื่องนี้
ไม่ใช่แค่ทางผมตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายนายก็ติดใจเรื่องนี้ว่า

พรุ่งนี้จะไปถามสพอในพื้นที่จะไปถามภูมิกับด้วย
ถ้าไม่เจอจะไปหาผู้บังคับการภูทรประจวบแทน อ่า
ซึ่งวันนั้นที่ไปคุยกับตำรวจได้ยินคำพูดเหล่านี้มาเนี่ยนะคะ
แล้วเราได้ถามกลับไปบ้างไหมว่าได้ไปเก็บภาพ
กล้องวงจรปิดมาหรือยังถามไหม
เราก็ถามว่าเออเรื่องคดีไปถึงไหนเขาก็ไม่ตอบ
เขาก็พูดเรื่องนู้นเรื่องนี้
แล้วพอตกลงกันได้ก็นัดจ่ายเงินวันที่ยี่สิบแปด
พอวันประมาณยี่สิบมีโพสต์โพสต์ออกมา
โพสต์ออกมาว่าเนี่ย ลูกไปทำโพสต์ออกมาว่าเก่ง
อะไรนะ นี่ ยัง ล้านล้านได้อีก เก่งจังนะโดนไปขนาดนี้ ยังล้านได้ อีก
แต่เขาไม่เข้าใจว่าลูกเราไปทำบัตรประชาชน
คือมันคือมันเป็นทางญาติทางทางฝั่งของผู้ต้องหาเนี่ยเขามามา

เดี๋ยวนะ เอาเรื่องคดีก่อน
คดีเนี่ยแม่ไปถามกี่รอบ
ว่าคดีไปถึงไหนคุณแม่ไปถาม หลายรอบ หลายรอบ
แล้วตกลงได้คำตอบมาว่าอะไรบ้างคะ
ไม่ได้คำตอบเนี่ยก่อนจะมานี่ก็ไปถาม
ประมาณวันพุธหรือวันอะไรจำไม่ได้นะ
ไปถามเขาว่าเออช่วยส่งข่าวให้ฉันรู้บ้าง
จะคือฉันอยู่อย่างที่ว่าไม่รู้อะไรเนี่ย
เขาก็มาจอเขาว่าอย่างเงี้ยอืม
แล้วเดี๋ยวเอาอย่างนี้ก็ละกันเดี๋ยวผมนัดอาทิตย์หน้าแต่ก็ไม่มีกำหนด
กล้องวงจรปิดตำรวจเก็บไปยังแม่ได้ถามไหม

ถาม เขาว่า เขาว่าผู้ต้องหารับสภาพไม่จำเป็นจะต้องเก็บเขาว่านี้ อ่าเขาว่าไง

ไม่รู้อะเขาพูดนะยอมรับกับเขาแล้วอะ

คือในการสอบปากคำเด็กและเยาวชน
ในการจะแจ้งข้อเก่าหาว่ารับหรือไม่รับ
ต้องกระทำต่อหน้านักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์

และที่ปรึกษากฎหมายของคดีเด็กโดยเฉพาะ
คือต่อให้ไปรับกันปากเปล่าเนี่ยมันก็เอามาอ้างอิงอะไรไม่ได้

ด้วยความที่เขาก็ยังอายุเท่านี้เนี่ยมันต้องมีสหวิชาชีพ
ถูกต้อง หลายอาชีพมาฟังว่าเออมันยังไงนะ
ทีนี้เขาตอบมาแบบนี้เราถามถึงกล้องวงจรปิด
เราถามถึงเราบอกเขาไหมว่าชุดลูกสาวชุดวันเกิดเหตุ
เอาไหมถามเขาไหมหรือเขาถามหาจากเราไหมว่าลูก

บอกไหมคะว่าได้จากคุณหมอยัง ไม่เคย บอกอะไรทั้งนั้นเลย ตำรวจบอกไหมว่าเรียกครอบครัวหรือแม้กระทั่งตัวเด็กที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย
สอบปากคำกี่ครั้งแล้วบอกไหม แม่ถามไหม ไม่เคยบอก ไม่เคยบอกถามแต่เขาก็ไม่เคยพูดอะไรเลย ไม่เคยบอกอะไรทั้งนั้น อะเดี๋ยวพัก
สักครู่ช่วงหน้าเมื่อสักครู่นี้ที่คุณแม่บอกว่ามันมีการโพสต์ เขียนใน Facebook ใช่ไหม เขียนในFacebook ใช่ไหม อะ ครับ โพสต์ใช่ ใช่ใช่ ครับ ส่งข้อความมาหาน้อง อะสักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าฟังจากเรื่องที่เป็นข่าวทั้งหมด
แล้วเนี่ยคือกล้องวงจรปิดคุณแม่สรุปแล้วยังไม่ได้
คำตอบว่าเก็บหรือไม่เก็บตั้งแต่ณตอนนั้น ยังไม่ได้คำตอบ จ้ะ
แล้วก็ผลตรวจร่างกายไม่แน่ใจว่าถึงมือตำรวจหรือยัง จ้ะ
แล้วก็ในส่วนของชุดที่เกิดเหตุวันนั้นของน้องลูกสาวแม่เนี่ยยังอยู่ที่แม่

ในขณะที่การรับสารภาพที่ทนายรณรงค์บอกเมื่อสักครู่นี้คือการรับสารภาพแบบปากเปล่าไม่ได้
คือทางกฎหมายก็ต้องให้สิทธิ์ของผู้ต้องหาแม้จะเป็นเยาวชน ในการกระทำต่อหน้าที่ปรึกษากฎหมายและสห วิชาชีพอืมอืม
คือคุยกันอย่างนี้มันคุยได้แต่มันเอาไปใช้ในศาลไม่ได้ อืม

ทีนี้คุณแม่ จนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะ เท่ากับว่ายังคุยอะไรไม่จบเลยสักอย่าง

มันมีข่าวตกลงว่ามีเรื่องเป็นลูกหลานนักการเมืองท้องถิ่นอันนี้ยังไงมีผลหรือไม่มีผลเอาเท่าที่เรารู้เอาเท่าที่เรารู้

ไม่รู้นะไม่รู้อะทีนี้คนที่พูดกับคุณแม่วันนั้นที่บอกว่าค่าสำนวนซึ่งไม่ได้หมายถึงว่าค่าแพ่งที่จะตกลงกันเนี่ยนะคะคำว่าค่าสำนวนซึ่งดิฉันก็ไม่อยากจะแปลความไปสลบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
แต่มันก็เข้าใจแบบนั้น คนนี้ตำแหน่งอะไร เป็นคนทำคดีใช่ไหม

เป็นผู้กำกับป่ะ ไม่ใช่เนอะ

ภูมิกับคงไม่ลงมาทำใช่ไหมคดีนี้อ่า รู้ชื่อไหมยังไม่ต้องบอกแต่รู้ชื่อไหม

รู้ชื่อรู้ยศอะไรหมดนะคือไม่ใช่อะไรค่ะคือถ้ามันจำเป็นต้องพูดถึงมันต้องมีข้อมูลนี้ไว้
เนื่องจากว่าเราคุยกันนอกรอบนะคะคุณแม่กับคุณน้าเอาว่ากันตรงไปตรงมาเลยนะ
บางทีไม่รู้ว่าต้องเก็บอะไรต้องถามยังไงเนาะต้องเก็บอะไรไว้เป็นหลักฐานบ้างนะคะ
อันนี้ก็เลยจะบอกให้รู้ว่า ชาวบ้านจริงๆเนี่ยก็นึกไม่ออกเหมือนกันบางทีเวลาเจอเหตุการณ์นะคะ
ก็เลยจะบอกว่าเดี๋ยวหลายอย่างต้องปรึกษาทนายนะแม่จ๋านะ
มันผ่านมาเป็นเดือนแล้วแต่ว่าบางอย่างเราอาจจะยังต้องเก็บเอาไว้นะคะ

ตอนนี้ถ้าเขามาคุยเรื่องตัวเงินอีกในการชดเชยเนี่ยยังจะคุยไหมหรือว่าไม่เอาแล้ว
ไม่ไม่คุยแล้ว ไม่เอาแล้วเรื่องเงิน
แล้วตั้งแต่ตอนนู้นที่คุยแล้วคุยไม่จบแล้วที่ตำรวจมาพูดถึงค่าสำนวนเนี่ยนะคะ
ได้คุยกับครอบครัวของคนที่ก่อเหตุอีกไหมเจอหน้ากันอีกไหม
ตำรวจเขาก็ใช้ให้มาแต่เราไม่คุยแล้ว
แต่จริงครอบครัวแต่ละครอบครัวไม่ได้ขัดเคืองอะไรกัน

เขาก็เป็นแม่ค้าเราก็เป็นแม่ค้า

ใช่ไม่อยากคุยเรื่องคดีแล้ว
เขายังทะเลาะกันเลยนะเขาทะเลาะกันเองอะ
สองฝ่ายก็ทะเลาะกันเองว่าเรื่องโพสต์เนี่ยเป็น

คนที่ไปโพสต์ในเฟซบุ๊กคือใคร
คือแฟนของคนที่กระทำ

แฟนของหนึ่งในสาม ใช่ค่ะ
ไปโพสต์ยังไง

ไม่ได้โพสต์เปิดเผยหน้าตาชื่อนามสกุลลูกแม่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่โพสต์เหมือนกับโพสต์ เหมือนกับว่า

เขาเรียกอะไรอะขบกันอะ ขบกันใช่ไหมขบกัน เอ่ ใช่
แต่ว่าเขาไม่ได้เอาเรื่องราวหน้าตาชื่อแทร่ไปเปิดเผยนะอ่า
แต่ว่าโอเคขบกันใช่ไหมคะทีนี้เอางี้ช่วงสุดท้ายของรายการ
วันนี้มาร้องกองปราบเสร็จแล้วกองปราบน่าจะยังไม่ได้ทำอะไรหรอก

แต่ทีนี้ที่คุณนัด แต่แต่แต่กองปราบเขาก็จะมีการตรวจสอบเรื่องนี้
ไปที่ประจวบคิริขันไปที่สวท้องที่
เพื่อเอาตัวน้องไปให้การอย่างเป็นทางการ
หลังจากที่ผ่านมา สามสิบหก สามสิบเจ็ด วัน
ยังไม่เอาตัวเด็กไปสอบปากคำ
ผมได้ถามไปยังเพื่อนตำรวจหลายท่านนะนะ

ของโรงพักเขาเนี่ยสามวันเจ็ดวันก็เสร็จแล้ว

คือณตอนนี้ไม่ได้ขอย้ายคดีมากองปราบ

แบบมันเกิดอะไรขึ้นที่สพพื้นที่
เดี๋ยวขอประเมินที่หน้างานพรุ่งนี้ก่อนครับ

คือถ้าพรุ่งนี้เนี่ยทุกอย่างมันไวขึ้น

แต่มันต้องไวแล้วแหละก็วันนี้คุณมาร้องกองปราบ

นี่แกนอนร้องไห้มาเป็นเดือนเลยนะไอ้คดีไม่คืบเนี่ย
เราเห็นว่าวันนี้มาแล้วมันไวแต่ก่อนจะมาไวเนี่ย
แกมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะสุขภาพจิตแกก็เสีย
นี่คือเหมือนคนสติหลุดเลยด้วยซ้ำไป
ที่มาเจอผมเนี่ยที่วันนี้ได้มานั่งคุยแบบคุยรู้เรื่องเนี่ย
คือเริ่มมีกำลังใจมีความหวังว่าจะมีคนช่วยเขา

หลังจากที่ไปร้องที่กองปราบมามีอะไรคืบหน้าไหมคะทนายเอก
มีครับมีคือทางเจ้าหน้าที่หลายนาย

ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะเอาไปคุยกับทางในพื้นที่ด้วย
อืมคือเขาไม่เชื่อว่ามีแค่สามคนด้วย
แต่ว่าพรุ่งนี้จริงถ้าเอาตัวน้องผู้เสียหายไป
มันจะดีเหรอมันจะกลายเป็นข่าวเอิกเกริกหรือเปล่า
ผมสอบในในพื้นที่ปิดไม่ได้สอบพื้นที่เปิด

คุณแม่ค่ะจนถึงตอนนี้ก็คือว่าไปตามคดีเลย
ใช่ไหมเอางี้เท่าที่ทีมงานเรานะคะ
ระหว่างรายการเราก็พยายามติดต่อขอสัมภาษณ์ท่านที่เกี่ยวข้องนะ

แต่คิดว่ามีสัญญาณที่ดีว่าคดีจะคืบหน้านะคะ
ส่วนว่าจะจบแบบไหนไม่ทราบนะ
แล้วก็เดี๋ยวคุยกับทนายเอกจริงแล้วคุยกันก่อนหน้านี้แล้วแหละ
แต่ว่าเดี๋ยวหลังรายการคุยกันอีกทีว่ามันต้องเตรียมอะไรยังไงบ้างนะ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวคดีนี้เนี่ยนะคะน่าจะเห็นความคืบหน้าแล้วล่ะ
เพราะว่าระหว่างที่เราคุยกันหรือว่าตลอดบ่ายที่ผ่านมา
เราเราทราบว่ามีความคืบหน้าโดยเฉพาะจากตำรวจส่วนกลางนะคะ
แล้วก็ส่วนในพื้นที่ย้ำนะคะว่าเราขอสัมภาษณ์แล้วนะคะ
แต่ว่าท่านยังไม่ให้สัมภาษณ์นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้ความคืบหน้า
หมดเวลาของรายการวันนี้ยังไงให้กำลังใจก่อน

ใช่สู้ต่อแม่ก็บอกน้องว่าให้สู้ก็สู้ไปเรื่อยไป
มีอะไรถ้าคิดว่าไทยรัฐช่วยได้เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันใหม่

คุณเขมมาสอนและคุณภาคภูมิรออยู่นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ